เขาซื้อทุเรียนลูกละนะไม่ใช่กิโลกรัมละ
ลูกละสิบเก้าบาท

ถ้าพี่ขายถูกขนาดนี้พี่แจกฟรีเถอะค่ะ

ไม่ใช่ว่าเออตกเกรดแล้วเอามาขายนะคะ
เนื้อดีอร่อยมันหวาน
แล้วดูสิคะฮิสั้นฮิยาวล่ะ

ดูดูดูดูดู
คือลูกละสิบเก้าบาทเขาเอามาขายห้าพันลูกไง

นี่ไงถึงบอกว่าอิจฉาคนระยองอะ
สวนในดำนะคะเขาขายกันโจ้งแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
มีที่ไหนมีที่นี่แหละค่ะที่สวนในดำปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
แถวยาวรอนานเป็นอุปสรรคไหม

ก็ยังยืนต่อคิวอยู่ร่มมีไงเอาร่มมากางได้

โอ้โหบางคนบอกว่ายืนรอเป็นชั่วโมงก็รอนะพี่เบิร์ต
รอเพื่อให้ได้ทุเรียนลูกละสิบเก้าบาท
นี่ต้องใช้รถกี่คันมาขนเนี่ย
ห้าพันลูกอะ ห้าพันลูกอะค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
เงื่อนไขในการซื้อเนี่ยคือเขาบอกว่าจัดขายเฉพาะหน้าร้านเท่านั้น
ออนไลน์ไม่ขายนะจ๊ะใครอยากซื้อต้องไปหน้าร้านเท่านั้น ขายถูกแบบนี้เพื่อ
กำไรให้กับลูกค้าแล้วที่สำคัญหนึ่งคนซื้อได้ไม่เกินสองลูก ลูกละขนาดเท่าไหร่รู้ไหมฮะไม่ เกินสองกิโลกรัม อ่านะคะอ่าส่วนเงินที่ได้จากการขายทุเรียนล่ะคะ อ๋อ เท่าไหร่ครับ อืม
เอาไปทำอะไรแหมอิ่มใจอิ่มท้องแถมได้บุญด้วยนะคะ
เพราะทางร้านบอกว่าจะเอาเงินที่ได้ไปทำบุญ
ช่วยเหลือเด็กพิการเด็กกำพร้าแล้วก็บริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติด้วยค่ะ
แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเดือนที่แล้วสวนนายดำเนี่ยก็
มีการขายทุเรียนเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยขายถูกมากกว่านี้อีก
ลูกละห้าบาท ครั้งนี้ขายลูกละสิบเก้าบาท
นี่ขายเหมือนไม่กะเอากำไรอะไรเลย
บอกไงว่าขายถูกเหมือนให้ฟรีถ้าเกิดจะขายถูกขนาดนี้ให้ฟรีเถอะนะคะ
เขาบอกไม่ได้จะเอาเงินที่ได้ไปช่วยเด็กกำพราแล้วก็เด็กพิการ
ไม่ต้องไปหมดแล้วค่ะห้าพันลูกนะคะ
ใครที่อยากจะสั่งจองทุเรียนสวนนายดำนะคะก็สามารถสั่งได้ที่ออนไลน์นะคะ
ติดตามโปรโมชั่นทางร้านได้ด้วยได้ด้วยนะคะ
เขามีทุเรียนให้เลือกหลากหลายราคานะคะ
โอ้ยนี่เห็นไหมทุเรียนในดำทุเรียนร้านดัง
ใจอิ่มบุญไปด้วยกันเลยนะคะ

เขาเอาจากสวนของเขาเองมาขายที่แผง

นี่ไงก็เลยขายราคาที่เป็นมิตรได้